คุณผู้ชมครับเหตุที่เจ้าอาวาสวัดที่จังหวัดเชียงใหม่
ลวงตุ๋ยเด็กชายซึ่งเป็นเด็กไทยใหญ่วัย สิบสี่ ปีนะครับ
มาทำอนาจารย์กันที่วัดเนี่ยนะครับ
เมื่อวานี้ตำรวจสามารถที่จะจับกลุ่มตัวเจ้าอาวาสวัดได้

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ที่วัดศรีวารีสถาน
หรือว่าวัดน้ำโท้งอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งเป็นวัดที่เกิดเหตุอดีตเจ้าอาวาสพระพันธ์ศักดิ์ทิตศรีโล
หรือว่านายพันธ์ศักดิ์แสงคำวัง
ล่อลวงเด็กชายวัยต่ำกว่า สิบห้า ปีมาล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
โดยนายคันชิตม่อนคำดีมักคณายกของวัด
บอกว่าก่อนหน้านี้วัดนี้ไม่มีพระมาจำวัด

และขอคำแนะนำพระที่นับถือ
และได้แนะนำพระพันธ์ศักดิ์มาให้

แล้วก็นิมนต์พระพันธ์ศักดิ์มาอาศัยอยู่ที่วัด

พบว่าพระเป็นพระที่ดี
กิริยาวาจาเรียบร้อยพูดจาดี
ยังพัฒนาวัดให้เจริญอยู่เสมอ
แต่ยอมรับนะครับว่าไม่เคยรับรู้ว่าพระพันธ์ศักดิ์

คงไม่นิมนต์มาเป็นเจ้าอาวาสแน่นอนครับ เสียใจ เสียใจที่ทำให้วัดเรานี่ มีประวัติเหตุอะ แล้วเขาตั้งแต่แรกนี่เขาก็ถึงบอกมา
ขณะที่ทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกธีรพลอินทรลิปนะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยถึงพฤติการของอดีตเจ้าอาวาสท่านนี้
จะใช้เฟซบุ๊กไลน์หรือว่าโทรศัพท์มือถือ

และชักชวนกันมาที่วัดน้ำโท้งในตอนกลางคืนนะครับ
โดยตำรวจติดตามดูพฤติกรรมของอดีตพระพันธ์ศักดิ

ซึ่งในส่วนของเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี

ว่าถูกอดีตพระพันธ์ศักดิ์กระทำจริง
โดยหนึ่งคนถูกชักชวนมาจำนวนห้าครั้ง
และอีกหนึ่งคนถูกชักชวนมาเจ็ดครั้ง
และแต่ละครั้งอดีตพระพันธ์ศักดิ์จะโทรศัพท์หา
และก็จะให้เงินครั้งละห้าร้อยบาทนะครับ
ทางสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันยังไม่ปรากฏ
ว่าว่ามีใครชักนำมา

อาจจะติดต่อกันทางสื่อโซเชียลบ้าง
หรือว่าเด็กมามาหาที่วัดมากับเพื่อน

ถ้าถ้ามีคนชักนำมาแล้วได้รับผลประโยชน์

อันนี้มันจะเป็นกลายเป็นเรื่องค้ามนุษย์ไปเลย

ทางตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน
ของกองบังคับการตำรวจภูทรภาคห้า
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มตัวอดีตพระพันธ์ศักดิ์ได้นะครับ
ก็ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบหก ตุลาคม
ขณะที่เดินทางจากการรับนิมนต์ในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่

และกำลังเข้าไปในกุฏินะครับ

ให้เจ้าคณะตำบลศพแม่ขา
ในการศึกออกจากการเป็นพระและควบคุมตัว

มีเด็กที่ถูกกระทำชำราว

แล้วก็มีการสืบสวนนะครับ

เหนือเกิดขึ้นจากที่วัดน้ำทงแล้ว
อดีตพระพันธ์ศักดิ์ยังทำพฤติกรรมแบบนี้

ซึ่งจากข้อมูลของชุดสืบสวน
ก็ทราบว่ามีชายที่ร่วมหลับนอนกับอดีตพระพันธ์ศักดิ

แต่ทั้งหมดอายุเกิน สิบห้า ปีแล้วก็ สิบแปด ปีแล้ว

ทำให้ไม่สามารถที่จะดำเนินคดีได้
ส่วนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี

ก็เรื่องนี้แหละก็จะดำเนินคดีกับพระพันธ์ศักดิ์นะครับ

ถูกแจ้งข้อหากระทำชำราวแก่บุคคล
อายุไม่เกินสิบห้าปีและข้อหาพรากผู้เยาว์
โดยพนักงานสอบสวนคุมตัวไปฝากขัง
โดยมีรายงานนะครับว่าอดีตพระพันธ์ศักดิ์
ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันตัวออกไปนะครับ